เบนท์เรสซิ่งค่ะสามีของคุณแพทย์นับประพานางเอกสาวชื่อดัง

อยู่ในเรือนจำ๑ปี๓เดือนนะคะ
เนี่ยค่ะออกมาเพราะว่าได้รับการประกันตัวนะคะ

ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร
แล้วก็ต้องใส่กำไรข้อเท้าอิเล็กทรอนิกส

ออกมาปุ๊บกราบเท้าคุณแม่เลยนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณศาลขอบคุณผู้ดูแลทันทะสถานกลาง
เรือนจำคลองเปรมขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ได้ออกมานะคะเพราะวันนี้เบ้นได้ไปขึ้นศาล
เป็นสารชั้นต้นนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เบนท์เรสซิ่งหรือนายอัครกิจ
วรโรเจริญเดชอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ไปที่ศาลอาญารัชดาพิเศษตั้งแต่เช้าค่ะ
รับฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการคดียาเสพติดสิบ
เป็นโจทยื่นฟ้องทั้งเบนท์เรสซิ่ง
ร่วมกับพวกนะคะคือนายสันเสริญหรือเน็ตรสานนท์
นางสาวอังสุพรหรืออุ้มอินาร่วมเป็นจำเลยที่๑๓
กรณีถูกกล่าวหาว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย

จำเลยกับพวกได้จัดการรับโอนเงินในการลักลอบขนยาบ้า
เม็ดและยาไอซ์สิบเก้ากิโลกรัม
ของนายนัทธพลนาคคำหรือบอย
ส่งต่อให้ลูกค้าและเครือข่าย
มีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารของบุคคลอื่น
ที่เกี่ยวข้องกับในบอยกว่าสามสิบครั้ง
อ้างว่ามีการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ลัมโบกินี่

ซึ่งไม่ชัดว่าเป็นการซื้อโดยในเบนท์
เป็นผู้ครอบครองและใช้เองทั้งหมดจริงหรือเปล่า
สารท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทย์
ยังไม่สามารถทำให้เห็นความเชื่อมโยง
ว่านายอัครกิจหรือเบนท์เรสซิ่งจำเลยที่๑
ไปเกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติดของนายนัทพล
แต่เนื่องจากตัวเบ้นรู้จักกับนายนัทพลเจ็ดปี
ก็เลยน่าเชื่อว่าเบ้นรู้เห็นว่านายนัทพล
เว็บไซต์เล่นพนันออนไลน์
ทั้งสองฝ่ายมีธุรกรรมการเงินต่อกันที่สลับซับซ้อนอย่างมีพิรุษ
แล้วก็พอพิจารณารายได้ของเบ้น
รายได้กับทรัพย์สินเนี่ยมีจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเป็นรายได้จากการออกงานคู่กับภรรยาก็คือคุณแพทย์นับประพา
กับรายได้จากการทำธุรกิจส่วนตัว
แต่ว่าพอมาตรวจสอบแล้วไม่สอดคล้องกับแบบการยื่นขอเสียภาษีเงินได้
สารท่านตรวจสอบเรื่องของเงินเป็นหลักแล้วก็พิพากษาแบบนี้นะคะ
เบนท์เรสซิ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน

ส่วนข้อหาสมคบกันค้ายาเสพติดสารท่านยกฟ้องค่ะ
เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอยกประโยชน์ให้จำเลยนั่นเองนะคะ
ก็ได้รับการประกันตัวในช่วงการสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะฮะ
ช่วงแรกรอคำพิพากษาสารชั้นต้นเนี่ยสารท่านไม่ให้ประกันตัว
เพราะว่ามีคดีข้อหาค้ายาเสพติดอยู่ด้วยนะครับ
ขณะที่ดาราสาวแพทย์นับประพานะครับ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจนะครับเกี่ยวกับข่าวดีของสามี
ที่ได้รับการประกันตัวออกมานะครับเธอบอกว่าก็ดีใจนะฮะ
แต่หากถามถึงสถานะทางครอบครัวว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือไม่
ณขณะนี้ต้องบอกว่ายังตอบไม่ได้
คงต้องพูดคุยกันก่อนเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานเป็นปีแล้ว
ตัวเราอะเราคิดว่าเขา เขาน่าจะเป็นคนที่อยากจะแบบได้อิสรภาพมากที่สุดอะค่ะคือณตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยอะค่ะว่าว่าจะเป็นยังไง ยัง
คงต้องรอคืนนี้เลยค่ะว่า

เราก็บอกเขาตั้งแต่เราสะดวกที่จะอยู่บ้านเรามากกว่า
หรือเราจะอยู่ช่วงนี้คือแยกกันไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวคืนนี้น่าจะต้องคุยกัน
ห่างกันนานมากเลยเราห่างกันเป็นปีเลย
แล้วก็ ความแบบเคยชินต่างๆอะค่ะ ทางพอเราย้ายกลับมาอยู่บ้านเราด้วย
เราก็ยังคิดไม่ออกว่า เราเอ๊ะหรือเราจะต้อง
ย้ายกลับ หรือเอ๊ะเขาจะย้ายมา เอ๊ะเขาใส่เครื่อง เอ๊ะแล้วเขาคือตอนนี้มันเยอะ
ไปหมดเลยถามจากใจคือตอนนี้ไม่ไม่มีกังวลอะไรแล้วค่ะ
ตอนนี้ที่กังวลคือชีวิตคู่ของเรานี่แหละว่ามันมันจะเป็นยังไง ยังรักพี่เบ้นอยู่ไหมคะ?
รักก็ยังรักค่ะแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม
ก็โพสต์ภาพนี้เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ
ก็คือคุณเบ้นเรสซิ่งนี่กับลูกชายน้องเรสซิ่งนะคะ
ก็เพิ่งได้เจอกันตอนก็โตประมาณนี้แล้วนะ ใช่ค่ะ
ตอนที่เข้าไปก็ตัวนิดเดียว
ก็ปีสามเดือนนะคะอยู่ในเรือนจำนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวประกันตัวได้แล้วก็จะหาหลักฐาน
พิสูจน์กันต่อในชั้นศาลอุทธรณ์นะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยก็ทำให้รู้แล้วว่าเราได้พลัดพราก

ก็จะใช้ชีวิตต่อไปไม่มีปัญหากับกำไรข้อเท้า
ก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างครอบครัว